เมื่อวานก็เล่าไปช้างป่านะคะ
ที่ออกมาทำลายเรื่องของพืชผลของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เขาทำนากันอยู่
ในพื้นที่อำเภอสนามชายเขตอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ช้างป่ามาทีเนี่ยโอ้โหห้าสิบหกสิบตัวมารุมมาตุ้ม
คนที่อยู่ในบ้านก็ไม่กล้าออกมาไม่กล้าจะทำอะไร
เดี๋ยวเรามาดูรายงานเรื่องนี้กันหน่อยจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่มีทั้งทหารพรานและก็อาสาสมัครต่างๆ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน

กำลังที่จะไล่ต้อนช้างป่านั้นไม่ให้เข้ามายังพื้นที่ของหมู่บ้าน
ซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นท้ายหมู่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคูยายหมี

ซึ่งช้างป่าที่พบกลุ่มที่พบอยู่บริเวณนี้มีประมาณ สามสิบ ตัวครับ ปฏิบัติการ

ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบช้างป่าประมาณ สามสิบ ตัว
ที่บริเวณสวนยางพาราท้ายหมู่บ้าน
ของหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคูยายหมี
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา

ที่ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลานาน
เข้าไล่ต้อนช้างในพื้นที่ดังกล่าว
ช้างที่พบเป็นช้างพลายขนาดใหญ่

โดยช้างฝูงนี้จากพฤติกรรม
และจากการศึกษาข้อมูลของเจ้าหน้าที่
น่าจะมีแม่ประแหลกหรือช้างเพศเมีย
ที่มีอายุมากเป็นผู้นำฝูง
ในการออกหาอาหารกินยามค่ำคืน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สวนของชาวบ้าน
และในช่วงนี้ข้าวนาปีกำลังออกรวง
ส่งกลิ่นยั่วยวนช้างให้ลงมากัดกิน
ทำให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังช้างเป็นพิเศษ

เจ้าหน้าที่ก็สามารถต้อนพวกมันข้ามถนนไปยังอีกฝั่ง
ที่ไม่มีบ้านเรือนประชาชนได้สำเร็จ

พบช้างป่าอีกหนึ่งโขลงประมาณห้าสิบตัว
ในสวนปามของชาวบ้านหนองปลือกันยาง
ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ
เจ้าหน้าที่จึงขับรถกระบะไปในพื้นที่ดังกล่าว
และทันทีที่เข้าไปก็ได้กลิ่นสาบช้างตลอดเส้นทาง

และการส่งเสียงร้องเพื่อเตือนภัยช้างในโขลง
พอขับรถเข้าไปสักระยะเราก็พบช้างเพศเมีย
ยืนนิ่งอยู่ท้ายโขลงพร้อมลูกช้างอีกหลายตัว
เหมือนส่งสัญญาณว่าให้ชุดผลักดันช้างเลิกตามพวกมันได้แล้ว
ด้วยการหักกิ่งไม้ขวางทางไว้เป็นสัญญาณเตือน
ราศดรที่นี่แหละคุยกันรู้เรื่อง
เลยช้างแถวนี้พฤติกรรมเขายังไม่ได้ดุร้ายเหมือนฝั่งฝั่งฝั่งจันทบุรี
จะต้อง คือเอาต้องอธิบายเขาก่อนว่า
ถ้าเขามีโอกาสอยู่ใกล้ก็จะบอกเสียงนี้เสียงนั้น
ผลักดันช้างสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม
คือต้องเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ เพราะหากไม่ปฏิบัติตามคำ
ก็หมายถึงชีวิตที่จะเกิดจากอันตรายที่ได้รับจากช้างป่าเจ้าถิ่น คือเห็นใจเขาเขาก็ เขาก็ไม่ได้หลับไปนอนบางทีแขวนเปนอนอยู่ตามเนี่ยตามเนี่ยเพื่อช่วยชาวบ้าน ก็มี ชาวบ้านก็ไม่ได้หลับไปนอนเหมือนกันบางคน
คือในในตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ มีแค่ป่าข้าว ปลูกแตงปลูกผัก ทำอะไรหลายๆอย่างพวกมันไม่ได้ทำเหมือนกันทั้งหมด ก็ต่างคนต่างบางคนไม่ได้หลับได้นอนน่ะเป็นปีก็ไม่ได้หลับได้นอนคือต้องเอามาออกมาเฝ้ามาเฝ้าเพื่อผลประโยชน์ ในส่วนที่จะมีรายได้ อ่าใช่ อืม ทุกอย่าง ครับ
เพื่อหนึ่งบางคนก็ต้องเพื่อไปใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อไป

ใช่ครับผมผมคิดว่าล้มทั้งระบบถ้าเกิดว่าอยู่อยู่ไปเนี่ย

ผมไม่พอนะ เดี๋ยวปีนี้ผมไปทำใกล้บ้าน
คือจะได้ดูแลเน้นใกล้ๆนิดหน่อย

ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง

และยังคงพยายามช่วยกันหาทางอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
โดยในยามค่ำคืนทุกคนต้องเสี่ยงกับอันตรายรอบด้าน
แต่สิ่งนี้ก็เป็นเพียงหนทางเดียวที่ชาวบ้านคิดว่า

ที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรของพวกเขาได้
โดยเฉพาะข้าวในแปลงนาที่ออกรวงรอวันเก็บเกี่ยว
แม้ว่าจะเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็ตาม
และวิธีการเดิมก็จะถูกปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไป
เพื่อหลอกล่อช้างที่มีความชาญฉลาดมาก

ทั้งดาวน์โหลดเสียงไซเลนพร้อมเปิดไฟวิบวับ
ซึ่งก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้สำเร็จ
แต่ทั้งนี้การแก้ปัญหาระยะยาว
คงต้องมีการทำงานอย่างเป็นระบบร่วมกัน

อย่างมีแบบแผนและไปในทิศทางเดียวกัน
เพื่อให้การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
และทำให้คนอยู่ร่วมกับช้างได้อย่างมีความสุขต่อไป
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน